เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องนี้เนี่ยพระบวชมายี่สิบปี
พอศึกแล้วก่อคดีค่ะเมาเมาจนได้ที่
ทีนี้บุกเข้าไปในหอพักไปนอนค่ะ
ตอนแรกน้ำแข็งโปรยมาผมก็เข้าใจว่าก็อดีตพระ
ก็ออกจากวัดแล้วก็มาเช่าห้องเขาไง
ห้องนี้มันไม่มีคนเช่าเออผมก็ยังงงอยู่
คือใครต้องงง ห้องนี้เขาไม่ได้เช่าเขาเข้ามานอนเฉย

ไม่มีคนเช่า ก็เลยเข้ามานอน อ๋อเหรอ ยังเป็นห้อง ว่างกับหอพัก
เออนี่ขวดอะไรอะ
อ้าวขวดเบียร์ไงพี่ เบิร์ตเอาไม่ เป็นไรนี่เขาสึกแล้ว
แต่ว่ามานอนห้องเขาไม่ได้
เนี่ย คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไอ้ผ้าก๊อซที่แปะหน้าโอ้เต็มคาราเบล มันยังไงเนี่ย
หน้าบวมแปะอกแปะคางเอามันมาจากไหน
ตำรวจสภศรีมหาโพธิเนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบห้องพักอยู่ที่ตำบลท่าตูม

นุ่งขาว
นุ่งขาวท่อนล่างแบบนี้อ้าวทิศหรือเปล่าใช่ถูกค่ะ

แล้วเมื่อกี้ที่หนุนนอนนี่คือหนุนจีวอนนอนอยู่นะคะน่ะ
ขวดเบียร์ก็ยังวางอยู่ค่ะ
ถามว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าเขาชื่อนรงค์
บวชมาเป็นพระสักยี่สิบกว่าปี

ใช่แต่เดี๋ยวจะบอกนะว่าเหตุผลที่ศึกเพราะอะไร
แต่เอาเรื่องที่เขามานอนที่หอพักก่อน
คือคนดูแลหอพักเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะสะพายย่ามพระมา
แต่ในนั้นในย่ามพระไม่ใช่น้ำปานะจ้ะ
ขวดเบียร์ขวดเหล้าใส่มาด้วย
ทีนี้ก็เลยถามว่าห้องนี้มีคนอยู่หรือเปล่า

แล้วเดินไปมาทั่วหอพักเลย
นี่คนดูแลหอพักพี่ผู้หญิงคนนี้ยังบอกแล้วพี่ก็กลัวนะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนที่เดินไปในหอพักน่ะ
พูดวกไปวนมากูไม่ได้บ้านะกูไม่ได้บ้า
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยแต่เนี่ยพูดอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้พี่เขาก็เลยไม่ไหวไง โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยไม่เห็นอาจจะ ไปทำงาน หรือเปล่า
พอตำรวจไปถึงก็เป็นอย่างคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูแล้วค่ะ
ไม่ไม่ทีนี้แกไม่ใช่คนใน
ศึกมาวันเดียวเพราะอะไรถึงศึก

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปตรวจสอบนะ
นายนรงเนี่ยเคยบวชเป็นพระที่วัดที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์นี่แหละค่ะ อืม
เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะไปทะเลาะกับพระในวัด
ที่มาที่ไปของผ้าก๊อสที่มันแปะดูรอยแผลสิ

คือเขาทะเลาะกันแล้วมีมีดโกนเป็นอาวุธ โอ้
ฝ่ายนึงเนี่ยพระอีกรูปนึงมีจอบเอาฟาดเข้าที่ใบหน้า

ฝั่งทางด้านนายนรงเมื่อก่อนเป็นพระนรงค์ใช่ไหม
มีมีดโกนก็เอามีดโกนเนี่ยเหวี่ยงไปฟันเขาไปเหมือนกัน
นี่พระอีกรูปหนึ่งก็เป็นแผล

แล้วตอนที่กู้ภัยเอาตัวส่งโรงพยาบาลนะ
จะทะเลาะกันบนรถรถพยาบาลอีกอะ เอ้า

เจ้าอาวาสบอกว่าโอ๊ยถ้าเกิดว่าพระตีกันแบบนี้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคือมันก็ยังมีวีรกรรม
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปว่าเข้าไปในหอพักของคนอื่น

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเอาขึ้นท้ายรถกระบะตำรวจไปนะคะ
แล้วก็ให้ไปนอนพักคราวนี้ไปนอนที่ป้อม
ป้อมสายตรวจแล้วเดี๋ยวประสานญาติให้มารับตัวกลับบ้านต่อไปด้วยนะคะ